ต้องบอกเลยว่าเขาคุ้มคลั่ง
เขาคุ้มคลั่งแล้วปีนขึ้นไปบนหลังคาชาวบ้าน
เมื่อกี้เอาภาพให้ดูก่อนปิดเบรก
เห็นภาพนี้แล้วมัน น่ากลัวค่ะ มันจะย่อนยังไงวะ
ไข่ดึงขามันไข่ดึงขามัน
อะไรอะไรที่เขาบอกโอเคได้แล้วนี่คืออะไร

ตัดเหล็กเอาออกมาได้แล้ว

นี่เจ้าหน้าที่นะเขาต้องระดมกำลังกัน
เอาอุปกรณ์มาตัดเหล็กแหลมหัวลูกศรที่ยอดรั้วบ้าน

มันเสียบทะลุหน้าท้องของผู้ชายคนนี้

เห็นภาพตอนแรกป่ะที่ติดคาอยู่แบบนั้นนะคะ หลังจากนั้นนะนะก็ต้องตัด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
แล้วต่อให้แบบตัดออกมาเอาเหล็กออกมาทั้งแผงแล้วก็ค่อยตัดให้เหลือแต่เส้นของเหล็กเนี่ยนะเอาตัวส่งโรงพยาบาลอาการตอนนี้เป็นยังไงยังไม่ปลอดภัยหรอกพี่เบิร์ตเพราะว่าอะไรมันไปเสียบอวัยวะสำคัญหลายแห่งเลยอะค่ะ